ติดตามความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียในรอบคัดเลือกนี่นะครับ
ไทยนั้นเจอกับญี่ปุ่นครับตอนนี้เกมกำลังแข่งขันกันอยู่ในครึ่งเวลาแรก
ญี่ปุ่นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ถึงอย่างไรก็ตามเวลายังไม่หมด
อย่าเพิ่งถอดใจยังสู้ต่อได้ช่วงนี้เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
รอบสนามราชมังคลากีฬาสถานว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ก็สำหรับบรรยากาศการแข่งขันนะครับตลอดรอบวันที่ผ่านมาก็มีแฟนฟุตบอลครับ
ทยอยมาสู่สนามตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
บางส่วนมาจากต่างจังหวัดเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวังไปตามตามกัน
ส่วนราคาของบัตรเกินราคาหรือว่าตัวผีหน้าสนามนะครับ
มีการแพร่หลายในโลกอินเตอร์เน็ตอยู่จำนวนมากนะครับ
บัตรราคาจริงเนี่ยหนึ่งร้อยบาทถูกเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
ส่วนบัตร ห้าร้อย บาทนะครับมีรายงานว่าพุ่งสูงถึง หกพัน บาทครับ
แต่ก็มีแฟนบอลบางส่วนนะครับที่ตั้งแคมเปญรณรงค์ไม่ซื้อบัตรเกินราคา
ซึ่งก็ถือว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับ
และนี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่มีแฟนฟุตบอลที่ไม่มีตัวแต่ก็ไปรวมตัวกันเชียร์อยู่ที่ข้างๆสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เป็นจุดแฟนโซนครับเป็นจุดที่ถือว่ามาตั้งจอยักษ์เอาไว้ให้แฟนนั้นมาร่วมกัน
ส่งกำลังใจเทียทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับจุดนี้เนี่ยมีแฟนบอลมารวมตัวกันกว่า สามพัน คนเลยทีเดียว
มีทั้งแฟนบอลไทยแฟนบอลญี่ปุ่นก็มีนะครับแม้ว่าฝนจะตกลงมาก่อนเกมจะเริ่ม
แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของเหล่าบรรดาแฟนบอลที่จะมาชมเกมในวันนี้นะครับ